คุณผู้ชมค่ะเห็นพี่แจ๊ดแบบนี้แล้วพูดถึงนักแสดงตลกอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ
นั่นก็คือพี่โชเล่นั่นเองนะคะถึงหลังมาอาจจะไม่ได้เห็นผลงานพี่แกสักเท่าไหร่
แต่ผลงานทางด้านการทำอาหารลงโซเชียลยูทูปต่างเนี่ยหลายคนยกนิ้วให้เลยนะฮะ
โชเล่ก็เล่าด้วยความภาคภูมิใจคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เห็นว่าเพจโชเล่ดอกกระโดนนี่นะ
คนกดติดตามคุณดูดีๆหนึ่งล้านคนไปแล้วโอ้โห สุดยอด จริงๆพี่เขาบอกว่ามันปลื้มจนบอกไม่ถูกจริงๆคุณผู้ชมโอ้ยินดีด้วย
เพราะว่าตอนหัดเล่นคอมพิวเตอร์ใหม่เอาพูดตรงมีหลายคนมาพูดไงว่า
โซเชียลนี่นะโชเล่เขาต้องหน้าตาดีกันทั้งนั้นถึงจะอยู่ได้
ถ้าเป็นคนแก่ไม่หล่อไม่วัยรุ่นไม่มาด่าพูดจา
ทะลึ่งตึงตังสองแง่สองงามเนี่ยทำไงก็ไม่ดังโอ้โหไม่เกิดหรอกนะฮะ
ยิ่งไม่พูดให้คนมากดติดตามเนี่ยยากไปใหญ่เลย
พี่โชเล่บอกว่าก็ฟังนะคำวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
แต่ว่าพอมาเห็นความสำเร็จของตัวเองวันนี้แล้วแหม่

แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะในการติดตามของแฟนคุณผู้ชม
คืออย่างนี้สมัยนี้โซเชียลเข้าใจว่าการแบบพูดเล่นทะลึ่งตึงตังพูดแรงเนี่ย
คนกดเข้าไปดูเยอะแต่การพูดจาสุภาพอ่อนน้อมกับคุณผู้ชมเนี่ย
แบบนี้คนก็ชอบเหมือนกันนะฮะ
โชเล่บอกเลยว่าแฟนคลับท่านหนึ่งเขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ
บอกว่าชอบแล้วก็ติดตามที่พี่โชเล่นี่นะพูดจาสุภาพ
การแบบลงโซเชียลเนี่ยไม่จำเป็นต้องพูดจาหยาบคาย
คนก็ชอบดูแล้วก็อยากจะมาสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กันอยู่นั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
แล้วพูดถึงพี่โชเล่ถ้าไม่พูดถึงอาหารการกินไม่ได้เลยจริง
เป็นไอเดียความร่อยแรงนะคะจากพี่โชเล่ดอกกระโดนค่ะ
เมนูไหนจะโดนใจบ้างไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้เลยค่ะ

เปิดครัวจนมีรายได้หลักปลดหนี้มาแล้วสำหรับตลกแดนสตออย่างพี่โชเล่
ซึ่งเสน่ห์การทำอาหารของเจ้าตัวก็ยึดแบบเรียบง่าย

อีกทั้งแฟนก็ยังชื่นชอบเสน่ห์การดำเนินรายการ
สอดแทรกมุกตลกแบบไม่เสียชื่อนามสกุลดอกกระโดน
อยากรู้ว่าเมนูของพี่โชเล่มันมีดีอะไร
มันมีอะไรดี
อ้าวไปเปิดครัวกันเลย

ขอเสิร์ฟเมนูแรกข้าวสาวเคยจี
คือการนำกะปิไปย่างไฟอ่อน
พอเริ่มส่งกลิ่นหอมก็นำมาเปิบมือ
ข้าวสวย ร้อนคู่กับ ผัก เคียง ก่อน คลิป เข้า นะครับ
แม้ส่วนประกอบจะมินิมอลแต่ความกลมกล่อมรับประกันได้เลยว่า

ยิ่งหน้าฝนแบบนี้พี่โชเล่นแนะนำเลยค่ะ
ว่าเป็นเมนูที่เข้ากันเข้ากันกับบรรยากาศฝนพร่ำ
ส่วนใครเปิบไม่ถนัดพี่โชเล่ก็สอนอย่างละเอียดอีกด้วย
ว่าแล้วก็ลองเปิบกันดูนะคะคุณผู้ชม
ถ้าพูดถึงความถึงเครื่องอาหารใต้ไม่ได้มีแค่ความร้อนแรงของเครื่องแกงเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
อย่างผัดหมี่ใต้ที่พี่โชเล่และลูกสาวน้องเบลช่วยกันปรุง
นอกจากกะทิข้นเครื่องปรุงแน่นแล้วก็ยังเพิ่มท็อปปิ้งเป็นผักบุ้งนานและกุ้งสด

เนี่ยใช่ตัวกว่า
อ

ส่งท้ายด้วยเมนูซิกเนเจอร์ของคนใต้
ไม่ได้ลองกินเหมือนแหลงกับใครไม่รู้เรื่อง
นั่นก็คือแกงพุงปลาหรือแกงไต่ปลา
ที่พ่อลูกเขานำมาเพิ่มความกลมกล่อมด้วยการส่งเครื่องกับปลาทูนึ่ง
รอจนเดือดก็เพิ่มกุ้งสับกินคู่กับขนมจีน
ถ้าตามสูตรพี่โชเล่กับน้องเบลก็สูตรขนมจีนแบบไม่ต้องสับ
แล้วก็ตบท้ายด้วยผักสดกรุบกรอบ
แม้แต่ละเมนูที่บันเทิงไทยรัฐนำเสนอคุณผู้ชม
ชักจะท้องร้องแล้วใช่ไหมคะ
ร่อย อร่อย หอมมาถึงนี่เลย
ใช่หอมเครื่องแกงใต้ทะลุออกมาจากทีวีเลย

เพราะว่าอะไรเป็นช่องที่ไม่มีพิษไม่มีภัย
เด็กดูได้นะคะผู้ใหญ่ไม่ต้องกังวลจ้ะ
เพราะว่าพูดเพราะจริงสำหรับพี่โซเล่นะคะ